เป็นเรื่องราวของกินไปดูเรื่องของกินเด็ดๆอร่อยๆดีกว่าเพราะดิฉันจะพาไปชิมหมูทอดรสเด็ดบอกเลยว่าแซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียจ้า
แม่จ๊ะแม่จ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋า
พาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยจ้าร้านหมูทอดนะคะดูตามป้ายเขาก็บอกเลยว่าเขาคือเจ้าแรกของจังหวัด อุทีธาใน

ถูกต้องค่ะดูหน้าตาสิจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋า

ลูกค้าเนี่ยแน่นร้านเลยนะคะการันตีถึงความอร่อยเด็ดแน่นอนอืม

ผมเนี่ยนะเปิดร้านขายหมูทอดมาตั้งแต่โควิดระบาดละ

จนตอนนี้นะลูกค้าของผมเนี่ยถล่มทลายผมขายดิบขายดีมาก
น้องใบตองค่อยมาเล่าข่าวไม่ได้มาเล่าสารคดี

พ่อค้าเขาเล่ามาแบบนี้ดิฉันก็ทำเสียงตาม
คือคุณพี่เขาเปิดร้านตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรก
ถ้าสั่งสองอย่างขายกล่องละ๒๐
แต่ถ้าคุณสั่งหมูหรือไก่อย่างเดียวไม่เอาข้าวเหนียวก็สามสิบบาทนะคะ
ส่วนรสชาติของหมูหรือว่าไก่ทอด
ทอดแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วคุณดู
ไม่ใช่แค่รสชาติจะเยี่ยมยอดแล้วนะคะ
ปริมาณการให้เวลาตักขายของเขาคุณ
จัดเต็มใส่แน่นกล่องแบบจุกนะ
แล้วลูกค้านี่ติดอกติดใจรสชาติมากเลย
กันมาอุดหนุนกันเพียบแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นอกจากจะมีหมูหรือว่าชิคเก้นทอดแล้ว ไก่ ค่ะ หมูกับชิคเก้นทอดก็คือไก่ทอดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิคเก้นคือ โอ้ขอบคุณมาก
ก็มีสารพัดเมนูนะอย่างเช่น
มีพวกต้มผัดแกงทอดอะไรต่าง

จะเป็นต้มจงต้มจืดอย่างนี้ค่ะก็มีให้เลือกสรรกันเยอะแยะ
ใครต้องการที่จะชิมรสอร่อยของคุณพี่เขานะคะ
ก็แวะกันไปได้ร้านหมูทอดข้าวเหนียว
ก็ไปกันได้ที่ถนนมหาราชหรือว่าหลังศาลเจ้าแม่ทัพทิม

หรือจะโทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยก็ได้นะจ๊ะ

ใครที่อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีก็ลองไปแวะเวียนซื้อกันดูนะจ๊ะ

แม่จ๋าก็ว่ากันไปนะจ๊ะ